สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้เนี่ย
ก็เข้าเข้าทำนองคำโบราณที่เขาบอกว่า

มันไม่มีอะไรดีหมดไม่มีอะไรเสียหมด

สิ่งที่สังคมไทยได้ยินมาช้านาน
ค่อนชีวิตทั้งชีวิต
ก็คือเรื่องความประพฤกษพฤติกรรมของตำรวจ

ที่นำความเสื่อมเสียมาสู่วงการตำรวจ
โดยเฉพาะเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
คนทำผิดมากช่วยให้ผิดน้อย

คนไม่ผิดคนถูกกลับไปเป็นคนผิด
มีระบบเส้นสายมีระบบใช้เงินเข้าไปเกี่ยวข้อง
กับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
อันนี้เป็นที่รู้กันมานานแล้วในบ้านเรา
เพราะว่ามันมีผลประโยชน์
แล้วผลประโยชน์นั้นมันก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
มุมมามมอมเมาจมปรักอยู่กับผลประโยชน์
ไม่มีใครทำอะไรได้

ก็ตั้งกรรมการสอบสวนทีนึง
แต่ว่าผลของการสอบสวน มันก็อยู่ในภาวะแบบ

ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
เพราะว่าเงินทองที่ได้จากการทำผิดกฎหมาย
บางทีมันไม่ได้จบอยู่กับระดับปฏิบัติหน้าที่
แต่มันส่งไปถึงระดับคนเป็นนายหลายชั้น
คนเป็นนายเมื่อได้ผลประโยชน์ด้วย
วันดีคืนดีขึ้นมาจะเอาโทษกันอย่างดุเดือดกับลูกน้อง
เดี๋ยวลูกน้องมันโวยขึ้นมาว่าเงินที่ผมได้ผมก็ส่งนายนะครับ
แล้วจะทำยังไงมันก็หายนะกันไปหมด
วงการตำรวจก็เป็นอย่างนี้มายาวนาน
ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะกำลังจะบอกว่า
วันหนึ่งมันก็มีสัญญาณดีว่า ตำรวจเขากำลังจะกวาดบ้านล้างบ้านตัวเอง
มีหัวข่าวที่เป็นข่าว ที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่
ก็คือว่าเรื่องของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสในฐานะผบทบ.
ท่านได้ประกาศ ที่จะเอาเรื่อง ที่จะลงโทษ

เอาเรื่องคดี ทุนจีนสีเทานี่แหละยกเป็นตัวอย่างเพราะเรื่องนี้มันใหญ่มาก
มันคลึกโครมมากผลประโยชน์มันเยอะมาก
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นั้นเนี่ย ท่านเป็นผบตรได้ปีเดียว
ถ้านับตอนนี้ก็เหลืออีกแปดเดือน
ข้าราชการระดับอธิบดีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
เขาไม่เอาคนปีเดียวมาเป็น เพราะเขาบอกว่าปีเดียวมาทำ
อะไรไม่ได้ ออกนโยบายอะไรมาจะทำอะไรลูกน้องก็ไม่ให้
ความร่วมมือเขาถวงถวงไว้เดี๋ยวก็พ้นหน้าที่ไปแล้ว
เพราะอยู่ไม่นาน แต่ว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ ใช้ระยะ
เวลาที่เหลืออยู่หนึ่งปีเนี่ย ถ้าเอาจริงเอาจังกับการกวาดบ้าน
กวาดล้างตำรวจที่เลวด้วยกันเนี่ยให้ได้จริงนะ ผมถือ
ว่าหนึ่งปีที่อยู่ในวงการ ตำรวจและเป็นผบตรนี่คุ้มครับ
ปีเดียวเท่านั้นน่ะคุ้ม ไม่ต้องอยู่นาน แต่วางรากฐานของการ
ที่จะสั่งการให้เอาจริงเอาจังกับการดำเนินการล้างบ้าน
กวาดบ้านของตำรวจด้วยกัน ซึ่งกำลังทำอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะ
คดีทุนจีนสีเทา หัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเนี่ย
ว่าไปรีดทุนจีนสีเทา วงเงินตั้งเก้าล้านห้าแสน แลกกับการ
ปล่อยตัว อันนี้ก็โดนข้อหา สินบนจีน ขอดูรายละเอียดนิด
นึงนะครับ เมื่อวานนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานแถลงข่าว
พร้อมกับรองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณวัลลภนาคบัว แถลง
ที่สอนอทุ่งมหาเมฆ แถลงความคืบหน้าคดีเจ้าหน้าที่
ดีเอสไอร่วมกับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง และทหาร เข้าตรวจ
ค้นสถานกงสุล นาคูรู ย่านสาทร ตรวจค้นกันโน่นเมื่อ
วันที่ยี่สิบสองธันวา แล้วตรวจค้นคราวนั้นเนี่ยจับกุมชาว
จีนได้สองคน แล้วไปเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ต้องหาสอง
คนน่ะ ตั้งสี่ล้านน่ะ เท่านั้นยังไม่พอยังยักยอกของกลาง
ในที่เกิดเหตุมูลค่าอีกสองล้านด้วย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอก
ว่า จากการสืบสวนสอบสวนเป็นระยะเวลาหนึ่งทำให้เชื่อได้
ว่าบุคคลที่เข้ามาตรวจค้นสถานที่ดังกล่าวรวมสิบหกคน แบ่ง
ล่ามชาวจีนอีกหนึ่งคน คนเหล่านี้ได้กระทำความผิดจริงตามที่
ถูกร้องเรียน ฉะนั้นล่าสุดพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหา
เมฆเขาก็สรุปสำนวน พร้อมนำพยานหลักฐานบางส่วนขออำนาจ
สารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาสิบคนแล้ว นี่ไง นี่เป็นผล
พวงจากการที่ผบตร พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ สั่งการให้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ลงไปดำเนินการตรวจสอบไงครับ ออกฤทธิ์แล้ว
ครับ เพราะว่าเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่รับเรียกรับผลประโยชน์
จากการปฏิบัติหน้าที่แล้วส่อไปในทางทุจริต ซึ่ง ล่าสุด
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพลตำรวจเอกทิฐิพลตำรวจโททิฐิแสงสว่าง คนนี้
เขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาน เขาจับมือกันตรวจสอบหา
ข้อเท็จจริง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกวาดบ้านตัวเอง
เชือดไก่ให้ลิงดู ให้ได้รู้ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจะเจอ
อย่างนี้ แล้วเรื่องนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับตำรวจตม บาง
กลุ่ม ที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ย ทำให้กลุ่มจีนสีเทาเนี่ย เข้ามาอยู่
ตอนนี้ ก็ได้สืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน จนเสร็จสิ้น เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
สัปดาห์นี้ก็จะประชุมไล่เรียงโดยมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกว่าแปดสิบคน
ในจำนวนนี้รวมยศ นายตำรวจยศพลตำรวจตรีอีกสามคน
ซึ่งสองในสามคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ซึ่งท่านย้ำว่าจะต้องดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดทุกรายอย่างเท่าเทียมกัน
ไม่มีการละเว้น แม้จะเป็นเพื่อนกันก็ตาม
แล้วภายในสัปดาห์หน้า จะเรียกอีกประมาณแปดสิบนายเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหา
มาตราหนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อีกมาตราหนึ่งที่จะเจอคือมาตราหนึ่งเสีย
นี่เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สิน
นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราได้ยินกันมา
ถ้าการกวาดบ้านครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง จนไม่กล้าทำกันอีก
ถือว่า ได้อานิสงส์จากคดีตู้เห่า
ผมถึงบอกไง ว่า ข้อดีจากการดำเนินคดีทุนจีนคราวนี้
มันส่งผลมาถึงทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วผบตร สั่งกวาดบ้านล้างบ้านตัวเอง
เมื่อวานนี้รองปลัดกระทรวงชื่อคุณวันลบ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เอาใจใส่อย่างจริงจังมาก
ก็ตั้งกรรมการขึ้นสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ตอนนี้ก็จะดำเนินวินัย
ผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูกัน
แต่โทษทางวินัยเนี่ยมันโทษถึงขั้นไล่ออกก็มี
แล้วยืนยันว่าจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ว่ามีพฤติกรรมใกล้เคียงกับตำรวจ
เวลาไปเรียกรับผลประโยชน์ เวลาจะไปอำนวยความสะดวก
กรมสอบสวนคดีพิเศษ ทำไมต้องสอบสวนคดีพิเศษ
เพราะว่าคดีปกติให้ตำรวจสอบสวนไป
อะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เป็นคดีพิเศษ
ที่เห็นว่าควรจะไม่ให้ตำรวจเข้าไปยุ่ง
หรือลึกล้ำมากกว่าซับซ้อนมากกว่าที่ตำรวจจะสอบสวน
คือเรียกรับผลประโยชน์หาผลประโยชน์
ฉะนั้นเรื่องทุนจีนสีเทา
นอกจากตำรวจเขาจะประกาศกวาดล้างบ้านตัวเองล้างบ้านตัวเองแล้วเนี่ย